คุณผู้ชมคะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งบ้างค่ะ
เป็นการทะเลาะวิวาดกัน
มันเกิดจากการที่มอเตอร์ไซค์ขี่แล้วก็แซงในจุดทางโค้ง
ทีนี้ค่ะคนขับรถเก๋งก็มีการเปิดกระจกออกไปไปว่ากันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมอเตอร์ไซคันเดิมเนี่ย
กลับมาปลาหินใส่ประตูรถของรถเก๋งจนบุบเสียหายเลย
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนที่มีการโต้เถียงกันหน่อยนะคะ เจออะไรนิดหน่อยเด้งขึ้นมาหน้า ใช่อย่างของ แซงทางโค้งได้ไงพี่ พี่แซงทางโค้งได้ไง พี่หักซ้ายมาชนผมอะ ไม่ผมอยู่เลนซ้ายป่ะ คุณแซงทางโค้งได้ไง เลนซ้ายไงแต่เขาไม่แซงทางโค้งกัน แล้วผมวิ่งเลนซ้ายป่ะล่ะผมขับเร็วป่ะล่ะพี่บ้าป่ะพี่อยู่พี่หักมา ตัวเองส่วนผลสรุปจะเป็นยังไงเนี่ยรอวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะถึงจะรู้คำตอบแต่ก็
คุณผู้ชมจริงคลิปนี้จะให้ฟังเสียงแล้วก็ตอนท้ายคลิป
เห็นผู้ชายเสื้อน้ำเงินเดินออกไปตามมอเตอร์ไซค
มอเตอร์ไซคันนั้นนี่แหละค่ะที่เขาเนี่ยเราชี้ลูกศรแดงอยู่เนี่ยนะคะ
พอเขามาจอดปั๊บเนี่ยก็มีการลดกระจกแล้วก็โต้เถียงกัน

เองก็บอกว่าอ้าวก็ผมอยู่เลนซ้ายแล้วผมก็ขับช้า
แล้วก็มีการเถียงกันจนท้ายประโยคบอกว่าคุณบ้าหรือเปล่า
แต่ทีนี้เรื่องเนี่ยพอหลังจากมอเตอร์ไซค์เขาขับไป
คนขับรถเก๋งเดินตามแต่พอมอเตอร์ไซค์ขับเลยไป

นะ หลังจากเถียงกันว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองถูกนะฮะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันยังมีเรื่องไงคะ เพราะว่าเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยคือมอเตอร์ไซค์หลังจากหายไปแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้กลับมาอีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเขาปาหินใส่ข้างรถจนเสียหายอะค่ะแล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสวนผักเกิดขึ้นเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนนี่ฮะ
มาเนี่ยนะคะซึ่งคนขับรถเก่งเขาก็เลยเอาเหตุการณ์นี้มาโพสต์มาแชร์ในโลกโซเชียลอยากให้ตามตัวมอเตอร์ไซค์คนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามเลย
คนขับรถเก๋งที่รถเขาเสียหายก็คือพี่สุมิตรแซ่ลีก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่ หก พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผมก็ขับรถไปทำธุระของผมตามปกติใช้ถนนสวนผักนี่แหละ
จนมาถึงช่วงทางโค้ง
มอเตอร์ไซคันนี้วิ่งมาแซงในช่องทางซ้าย

จนผมเนี่ยขับมาแล้วก็อย่างที่ได้ยินในคลิป

ถามเอาแซงทำไมมีการโต้เถียงกัน
ทีนี้ มอเตอร์ไซค์พอขับเขาขี่หนีไปแล้วเนี่ยนะ
คุณพี่สุมิตรเนี่ยเขาก็กลับมาขึ้นรถขับต่อไป

แต่พอพี่สุมิตรเขาขับมาได้ไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมากระแทกที่รถ
แล้วมอเตอร์ไซคันนั้นเขาขี่ผ่านไปแบบเร็วเลยนะ
โดยสังเกตแล้วหลังจากเสียงกระแทก
มอเตอร์ไซคันนี้มันคือคันเดิมที่เพิ่งเถียงกันนี่

แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยไปดูประตูรถฝั่งผู้โดยสาร
ปรากฏว่ามีร่องรอยถูกก้อนหินปลาใส่แล้วมันก็ยุบลงไปเลยค่ะ

มอเตอร์ไซคันเมื่อกี้แน่ที่มาปลาหินใส่
เพราะว่าจำเสื้อจำมอเตอร์ไซค์ได้เดี๋ยวฟังพี่สุมิตรเล่านะคะ พยายามโต้เถียงว่าเขาแซงเขาขับซ้ายมาเขาถูกเขาถูกเขาถูกผมไม่ได้หมายความว่าเขาถูกหรือเขาผิดแต่ด้วยมารยาทการขับรถแล้วการแซงซ้ายไม่สมควร เพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุอะรถยนต์ต้องเป็นฝ่ายผิด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสัญชาตญาณน่ะเรามีปัญหากับใครก็แล้วแต่ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมี ใครจะมาปาหินใส่เราเคสอื่นจะมันมันจะมาปาใส่เราได้ยังไงแล้วในคลิป

หลังจากมีเสียงกระแทก
หลังจากมีเสียงกระแทกรถนะครับ
รถมอไซค์ของเขา

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม

เพราะว่ากล้องหน้ารถของพี่สุมิตรเองเนี่ยบันทึก
ภาพได้บันทึกเสียงได้ด้วย
แล้วก็บอกว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย

มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยว่ามอเตอร์ไซค์เป็นใคร

เพื่อที่จะให้เข้าปากคำพร้อมกับ
รับทราบข้อกล่าวหาต่อไปแล้วนะคะ ครับ